แล้วเนาะก็เลยทำให้มีเน็ตเห็ดนานาชนิดเนี่ยเริ่มจะออกดอกแล้วก็ทำให้ชาวบ้าน
เขามีรายได้จากการไปเก็บเห็ดตับเต่ามาขายสร้างรายได้จ้า บรรยากาศ
บางคนไม่เคยเห็นเห็ดตับเต่า

คือจริงหลายคนไม่ค่อยเห็น
เพราะว่าเห็ดตับเต่ามันหายาก

แล้วมันก็ไม่ได้อยู่บนเต่าแน่นอนนะคุณ

ขึ้นอยู่ริมเถาย่านาง แต่ว่า เออ

แต่มันคือเห็ดที่มันขึ้น
เห็ดมันขึ้นได้ง่ายมาก

พอแล้วจะไม่ได้สาระอะไรแล้ว สองเพลงแล้วค่ะ

มีคนมาถามหาเห็ดตับเต่าแบบนี้เยอะ

คือมันเป็นช่วงฤดูกาลนะคะ
แต่ละช่วงมันจะออกตามฤดูกาล
ใหญ่มากเลยที่มันแตกต่างกันมันเป็นของ

ตับเต่าบางคนเรียกอีกชื่อว่าเห็ดห้านะคะ

ก็จะมีลักษณะเหมือนกับตับเต่านา

แล้วก็ทำอาหารได้หลากหลายชนิดอย่างนี้ครับ

เขาจะเอาเห็ดตับเต่านำมาใส่แกง
ใส่ยอดใบส้มปล่อยหรือว่าใบมะม่า

หรือว่าจะเป็นแกงเห็ดตับเต่าใส่ใบมะขาม
ก็ได้ก็จะให้รสชาติแบบเปรี้ยวอะ

แล้วก็ยังสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะคุณผู้ชม

ต้องออกเดินหาเห็ดตับเต่าขายโดยเฉพาะเลยนะ
เดินหาเพราะว่าราคาเห็ดตับเต่าตอนนี้

กิโลกรัมละสามร้อยบาท

ที่ฝนตกแบบนี้ได้ดีมากเลยนะคะ

แล้วราคากิโลนึงสามร้อยอะถ้าใคร
ยันขยันหน่อยหาเห็ดได้เยอะหน่อยเนี่ยโห
รายได้ดีนะต่อเดือนนะ

เป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมในช่วงหน้าฝนแบบนี้